การแข่งขันกินพายค่ะ
การแข่งขันกินพายชิงแชมป์โลกนะคะ
จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้วค่ะ
ซึ่งก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ
โดยปีนี้จัดขึ้นที่บาร์ในเมืองวีแกน
ตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษ
ซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบเจ็ด คนด้วยกัน
โดยภายที่ผู้เข้าร่วมแข่งขันจะต้องรับประทานนะคะ
วัดขนาดรอบวงค่ะได้สิบสองเซนติเมตร
มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามจุดห้า เซนติเมตร
กติกาง่ายใครกินเร็วที่สุดก็เป็นแชมป์ไปเลยค่ะ
ซึ่งในปีนี้นะคะผลปรากฏว่าแชมป์ตกเป็นของนักหมั่นเจ้าถิ่นค่ะ
ทำเวลาไปได้ สามสิบแปดจุดสอง วินาทีนะคะ
ถือเป็นการคว้าแชมป์ครั้งที่สองในชีวิต
หลังจากเคยคว้าแชมป์ได้ครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง ค่ะ
แต่สถิติที่เร็วที่สุดสำหรับการแข่งขันกินพายชิงแชมป์โลก
ที่เคยจดบันทึกไว้นะคะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบ ค่ะ
ทำเวลาได้เร็วมากถึง ยี่สิบสามจุดเก้าหนึ่ง วินาทีค่ะ